เที่ยงตรงพอดีเลยได้เวลานักเรียนพักเที่ยงครับ
นี่เด็กชายดอมค่ะเด็กหญิงน้ำแข็งค่ะมารายงานตัวแล้ว

สมัยเด็กใช่ไหม ใช่ถาดหลุมตอนเที่ยง
แต่ว่าที่เราใส่ชุดนักเรียนแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
คือจะมาเตือนเตือนเพราะว่าถ้าบางคน
ใส่ผิดหรือว่าใส่แล้ว

แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแสฮิตเลยนะคุณดอม
เป็นกระแสฮิตสิเพราะว่ามีนักแสดง
เขาดังจากบทบาทนางพญางูขาวครับ
แล้วโพสต์ภาพนี้ในเวยป๋อครับ

แล้วก็มีชื่อว่าจุยจิ้งอีเก้าเก้าหนึ่ง
ปักชื่อแบบนี้ ใช่แบบนี้เลยตอนมาไทยครับ
แล้วก็ไปสถานที่ต่างๆนี่ตู้คีบตุ๊กตาใช่ไหมเออ
แล้วเธอก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายไว้
เนี่ย เป็นกระแสเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
คนก็อยากใส่ชุดนักเรียนของไทยแบบนี้ถูกไหม
หรือคนไทยบางคนจำได้ใช่ไหม

แต่แบบนี้เป็นคนจีนใส่ชุดนักเรียนไทยครับ ค่ะ

ต้องฟังสิเพราะว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นแบบเกริ่นไว้ว่า

ทนายรัชพลศิริสาครครับมาเตือนว่ากรณีที่ใส่ชุดนักเรียนทั้ง
ทั้งที่ไม่ใช่นักเรียนอย่างคุณน้ำแข็งเนี่ย
จบมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ต้องย้ำเรื่อง เรื่องจำนวนปี
ทนายรัชพลเขาบอกว่าตามพรบเครื่องแบบนักเรียน สองพันห้าร้อย
ถ้าไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วใส่ชุดนักเรียนค่ะ
หรือแต่งกายเรียนแบบนักเรียนเพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นนักเรียน
ในกรณีนี้อันนี้ฟังดีคุณผู้ชมฮะ
ในกรณีที่ไปปักชื่ออักษรย่อ
ตรงกับชื่อโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง

ทำให้ถูกปรับได้ ปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทครับ
แต่ถ้าปักแค่ชื่อของตนเองอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ
แบบคุณจุยจิ้งอีเนี่ยแบบนี้เขาปักชื่อแล้วก็เก้าเก้า๑
แบบนี้ก็จะไม่ผิดครับ ฟังทนายรัชพลหน่อย ค่ะ
ถ้าคุณไม่ใช่นักเรียนแล้วไปแต่งเครื่องแบบนักเรียนตรงนี้นะครับ
หรือว่าแต่งกายเรียนแบบนักเรียน
เพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเชื่อว่าคุณเป็นนักเรียน
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ถามว่าดูยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องดูตรงที่ปักนะครับ
เป็นสำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณใส่ชุดนักเรียนแล้วไปปัก

กลายเป็นตัวอักษรย่อของโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเนี่ยครับ
ตรงนี้เข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณปักชื่อของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่

อะไรนะแต่งกายแต่งกายเรียนแบบนักเรียน

โอ้โห ดูหน้าก็ไม่เชื่อแล้วคุณน้ำแข็งฮะ

แต่จริงใจความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่แบบดูน่าเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ
มันอยู่ที่ว่าเราปักชื่อโรงเรียนหรือเปล่า
เกิดว่ามันเป็นชื่อโรงเรียนที่มันมีจริงในบ้านเรา
แล้วคือต้องการที่จะหลอกให้คนอื่นเชื่อว่า

แล้วหลังจากนี้เวลางานปาร์ตี้บริษัท
ต้องใส่ชุดนักเรียนมาแล้วไปเอาชุดนักเรียนเก่ามา

แต่ทีนี้มามองในมุมของเจ้าของร้านศรีพันธ์ครับ

คุณเย็นจิตอายุแปดสิบแปดปีเลยนะ
คุณยายเย็นจิตเนี่ยก็แกก็เปิดร้านอยู่แถวบางลำพูครับ

กลับมาฮิตในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่แหละปีหกหก
เพราะดาราสาวชาวจีนที่ใส่ถ่ายรูปประกอบกับซี รีส์ไทย ส่วนมาก จะเป็น
ไปดังในจีนด้วย นี่ครับคุณยาย เย็นจิต นักท่อง เที่ยว นักท่อง
ก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสชุดนักเรียนสะดุดไปช่วงช่วงหนึ่งนะ
เพราะว่าช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ปิดประเทศไป
แล้วก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนสี่คน
มาซื้อนี่ฮะมาซื้อกันไป
ซื้อชุดนักเรียนไทยชั้นประถมไปใส่เดินเที่ยวในกรุงเทพ
ไปวัดบ้างไปสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ
ไปเต้นไปทำคอนเทนต์กันแบบนี้แล้วก็บอกต่อกันไง
ทีนี้มันไปดังในโซเชียลของจีนครับในเว้ยป๋อเนี่ย

ที่กระแสชุดนักเรียนกลับมาฟีเวอร์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยมานิยมใส่ถ่ายรูปเป็นการย้อนวัยครับ
แล้วก็ชื่นชอบความน่ารักของเครื่องแบบนักเรียนไทย
ส่วนแบบที่ได้รับความนิยมคือเสื้อนักเรียนหญิงคอบัว

แต่ถามว่าเอ๊ยายเย็นจิตแล้วขายดีขึ้นเยอะไหม
คุณยายบอกก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรมากมายหรอก

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายโรงเรียนเนี่ยปิดเทอมกันแล้วด้วยครับ

เห็นแบบก็ชุดนักเรียนไทยสวยดี
เขาเลยอยากจะใส่แล้วเขาก็ใส่แล้วก็ไปไปวัดพระแก้วบ้าง
ไปไปแต่ตลาดน้ำมั่ง ค่ะไปถ่ายรูป ถ่ายรูป
ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขา เลือกไหมครับว่าแบบจะเอาตัวไหนเอาทรงไหนอะไรยังไง
เอาเขาเอาแบบเดียวค่ะ ทุกคนจะใช้แบบเดียวกันค่ะ

ฟังจากคุณยายเย็นจิตแล้วเนี่ยอ๋อก็เข้าใจนะ
มันเหมือนกับว่ามันก็เป็นกระแสมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะแล้วนี่พี่ป้องยังไงนะคะ
ไม่นั้นดอมเองฮะ คุณน้ำแข็งนั้นดอมเองครับ อ๋ออ๋อ

ไม่ได้ปักชื่ออักษรย่อของโรงเรียนนะส่วนใหญ่จะปักเป็นชื่อของคนใส่นี่แหละ ค่ะอ๋ออะ
อย่างเช่นแบบปักชื่อเด็กชายดอม แล้วเขาต้องมีคำห้อยท้ายด้วยใช่ไหมอาจจะ
แต่ว่าเป็นแบบชมตัวเองอะเด็กชายดอมหล่อมาก
ปีที่เรียนปีที่ จบอะไรแบบนี้ไงฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ

บางทีก็อาจจะมีคำชมเช่น
น้ำแข็งสวยมากนี่แบบนี้ฮะ
น้ำแข็งน่ารักอะไรแบบนี้

เขาบอกว่าคนจีนบางคนนะที่แบบอยากปักคือเขียนแบบไปฝึกเขียนภาษาไทยมาเลยเหรอ?
แล้วก็เอามายื่นให้แบบร้านปักว่าเนี่ยฉันอยากปักเป็นคำนี้แบบนี้
นี่แล้วก็ลงเครื่องเย็บจักรนี่นะฮะปักปักปักปักปักลงไปนักท่องเที่ยวบางคนก็
บางทีก็เอาเป็นภาษาไทยบ้างบางทีไทยผสมจีนก็มีเหมือนกัน
บางทีก็เป็นไทยแบบคาราโอเกะอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันภาษาอังกฤษแบบคาราโอเกะ
นะฮะ นี่แหละไม่รู้จะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่านะครับที่ ทำให้วัฒนธรรมของไทยหรืออะไรที่เป็นไทยเนี่ย ค่ะ เออ
โด่งดังในต่างชาตินะครับ ค่ะเนี่ยแหละมันก็เลยกลายมาเป็นกระแสแบบนี้นะ อื
เราอาจจะได้เห็นแบบเทรนด์ของการใส่ชุดนักเรียนที่แบบไม่ใช่วันเด็กอะใช่
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องไปค้นตู้ก่อนตู้เสื้อผ้าที่บ้าน
ไม่รู้ยังใส่ได้อยู่หรือเปล่า แล้วต้องถามคนดูด้วยนะเห็นแบบนี้แล้วแสลงตาบ้างไหม เห็นเราสองคน
คุณผู้ชมทนดูหน่อยละกันนะคะอย่างน้อยก็เบรกนี้นี่แหละค่ะ